เอามาดูเหตุอุกอาจและกลายเป็นเหตุสลด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอายุทยานะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับเหตุการณ์นี้ไว้ได้ทั้งหมด
คือผู้ชายคนหนึ่งค่ะจ่อยิงเมียของตัวเอง

คืออดีตภรรยาขับรถมาเพราะว่าเป็นวันเกิดลูกชาย
จากนั้นค่ะอดีตสามีอยู่ในวงแดงนี่นะคะถือปืนออกมาด้วย
จากนั้นจะเห็นว่ายื้อยุดฉุดกระชากันสักพัก
ฝั่งของอดีตพันรยาอุ้มลูกขึ้นมาค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยค่ะจังหวะนี้ค่ะ
อดีตสามีใช้ปืนจ่อยิงศีรษะพันรยาจนล้มลง
ลูกชายวัยสี่ขวบตกใจโผล่เข้ากอดแม่
ซึ่งนอนจมกองเลือดอยู่ที่หน้าบ้าน
และคนที่อุ้มเด็กสี่ขวบอยู่คือแม่ยายนะคะ
แม่ยายตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะอุ้มหลานออกมาก่อนแล้วเดินหนีไปนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนางสาววรวลันสังวิเศษอายุสามสิบเอ็ดปี
แม่ยายที่นั่งรถมาด้วยชื่อว่านางถวันรัฐธัญญาดีอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ส่วนผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเป็นอดีตสามีของผู้เสียชีวิตก็คือนางสาววรวลันนั่นเองค่ะ
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะภาพสลดเนี่ยจะเป็นภาพที่ช่วงเหตุการณ์ที่ลูกเนี่ย โผล่เข้ากอดแม่
ว่าเด็กชายคนนี้นะคะเห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเลยและอายุเพิ่งสี่ขวบเท่านั้นเองเนี่ยนะคะ
แล้วฝ่ายชายค่ะพยายามใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวเอง
หวังจะหนีความผิดแต่ ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนร่างของผู้ตายค่ะตอนนี้นะคะบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดกำแพงมณีอำเภอวิเศษชายชาญ
จังหวัดอ่างทองซึ่งเป็นบ้านเกิด
แม่ยายนะคะทีมข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุยค่ะ
นางถวันรัฐเนี่ยนะคะบอกว่ายังเสียใจแล้วก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวเธอเองถูกลูกหลงด้วยบาดเจ็บเล็กน้อย
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นบ้านของผู้ก่อเหตุ
เป็นอดีตสามีของลูกสาวตัวเองนั่นแหละชื่อว่านายสิทธิพร
เลิกรากับลูกสาวได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
เมื่อวานนี้ค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลานชายวัยสี่ขวบ
ลูกสาวก็เลยพาหลานชายไปหาที่บ้าน
ช่วงนั้นประมาณสองทุ่มไปเพื่อที่จะร่วมฉลองวันเกิด
จากนั้นช่วงเที่ยงคืนค่ะเขาอยู่ด้วยกันนะ
อยู่กันไปจนถึงช่วงเที่ยงคืน
หลานชายค่ะวีดีโอคอลมาหาลูกสาว
บอกให้ไปรับกลับบ้าน
ตอนนั้นลูกสาวเห็นนายสิทธิพรเอาปืนออกมาเล่นด้วย
หมายถึงในวีดีโอคอลนะเห็นแล้วล่ะแม่ยายเห็นแล้ว
ว่าอดีตลูกเขยเอาปืนออกมาเดินถือเล่น
ก็เลยรีบขับรถไปรับหลานชายที่บ้าน
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุฝ่ายชายใช้ปืนยิงลูกสาวทันทีค่ะ
ตามภาพเลยนะคะสองนัด
แล้วใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงขมับตัวเอง

แต่บาดเจ็บสาหัสค่ะ
แม่ยายคนนี้นะคะบอกว่าไม่คิดเลย
ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายมาก
เพราะต้องมาสูญเสียลูกสาวไปแบบไม่มีวันกลับ
แล้วหลานชายก็ต้องมาสูญเสียผู้เป็นแม่ด้วย

ไอ้อาร์ตมันมีปืน มันถือปืน ครับ
นั่นแหละก็คือคุยกันแค่คำนั้นเองกับลูก
แล้วพอไปถึงหน้าบ้านหลานชายยืนอยู่

แล้วพอลูกสาวเปิดประตูมาอุ้มลูก
อาร์ตก็ดึงไปยิงเลยไม่พูดกันเลย
ไม่ได้พูดอะไรเลยสักคำลูกสาวเขาไม่ได้พูด
ชดใช้กันคุ้มไหมชีวิตทั้งชีวิต เขาต้องรับผิดชอบสิ ใช่เขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ

แล้วว่าไม่มีประโยชน์ที่เราจะพูดถึงเขา
ถ้ามีความเป็นคนก็คงไม่ทำแบบนี้
เพราะป้าดีกับเขามาตลอดคุยดีกับเขาตลอด
ถึงลูกจะเลิกกันป้าก็ไม่เคยว่าไม่เคยด่า

คุณผู้ชมคะก่อนที่จะเกิดเหตุ
พ่อคนนี้อดีตพ่อรายนี้
ไปไอ้ลูกรักไปกับพ่อนะ
โพสต์แบบนี้ลักษณะเหมือนจะบอกว่าจะไปไหนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าหลายคนอ่านแล้วก็ไม่คิด
เพราะว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของลูกชาย

ไปเนี่ยหมายถึงกะจะฆ่าให้ตายเลยนะ

นี่เป็นโพสต์สุดท้ายซึ่งผู้ก่อเหตุ

เขายิงตัวเองกะจะให้ตัวเองตายตามไป
แต่บาดเจ็บสาหัสรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะที่บอกว่าสาหัส
เพราะว่าตาซ้ายเนี่ยหลุดเลยนะตาขวามองไม่เห็นด้วย
กระโหลกฝั่งซ้ายแตกแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ
เอาอาการล่าสุดของเขาตอนนี้เลยพ้นขีดอันตรายแล้ว
ซึ่งเบื้องต้นค่ะตำรวจอายัดตัวไว้
เตรียมสอบปากคำอย่างละเอียดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ